คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเจอแล้วฮะ เจออะไรคะ?
แร็คคูณราคาครึ่งแสน เออเจ้าเอ็ดเวิร์ด อ๋อเจ้าเอ็ดเวิร์ด
เมื่อวานเป็นข่าวเป็นคราวออกมานะว่าเจ้าเอ็ดเวิร์ดหายไป
ตอนที่ส่งให้กับลูกค้านะเพราะว่าให้พี่รายเดอร์เนี่ย
เขาเอาไปพอเอาไปเนี่ยพี่รายเดอร์มาเห็นอีกทีเอ้า
เหลือแต่กล่อง แรคคูนตัวนี้ราคาครึ่งแสน เออหายไปแล้วอะ
ตัวละห้าหมื่นหลายคนบอกว่าอยากเห็นจังว่าแร็คคูณอะไรราคาตั้งครึ่งแสน
หน้าตามันเป็นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมตาสีแดงตัวขาวเนี่ย
อันนี้เป็นภาพนะครับเพราะว่าทางเจ้าของร้านขายสัตว์แปลกฮะ
บอกว่าส่งแร็คคูณสายพันธุ์อามีโนราคา ห้าหมื่น บาท จะให้กับลูกค้า
แต่ทีนี้มันหลุดหายไปตอนที่รายเดอร์เอาไปส่งนะครับ
แล้วก็ใครพบเจอให้รางวัลหนึ่งหมื่นบาท
หน้าตาเป็นแบบนี้เราเห็นแต่ในภาพเห็นแต่ในคลิปแต่สุดท้ายเราจะได้เห็นตัวจริงของเอ็ดเวิร์ดเขาแล้ว ค่ะ
คูณอะไรราคาแพงแพงเพราะมีคนเอามาคืนแล้วครับ นี่ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมนี่คือเจ้าเอ็ดเวิร์ดนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับ
หลายคนก็สนใจโอ้โหและคุณราคาแพงสัตว์เลี้ยงของคนรวยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำไมหายไปหายไปแล้วเป็นตายร้ายดียังไงพลัดตกถนนถูกรถเหยียบอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายฮะทีมข่าวของเรานะฮะเดินทางไปที่ร้านขายสัตว์แปลกที่ซอยลาดประเขาห้านะครับ
ซึ่งเป็นร้านของเจ้าของแร็คคูนตัวที่หายไป ไปเจอกับพี่สุวัสด์กับคุณเจนจีรา
เธอเปิดเผยกันแบบนี้บอกว่าเจอน้องเอ็ดเวิร์ดแล้ว นี่ฮะคุณแล้วมันน่ารักอะ อืม
ใช่ คุณแต่ดิฉันเห็นมันตัวเหลืองเหลืองอะ ใช่ ดูสิมันเชื่องมันดีใจอะ ตัวเหลืองเหลืองเหรอ น้องก็เลอะ
นิดหน่อย เดี๋ยวมาทำความสะอาดนิดนึงแล้วเชื่องมากคุณดูสิจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ค่ะ
คือมีคนมาพบเจอน้องแล้วนะพบเจอที่งามวงวานสามสิบ

บอกว่ามีคนอุ้มตัวขาวคล้ายในข่าวเลยเหมือนเป็นแร็คคูณ

ทีนี้เธอก็ประสานไปประสานเรื่องต่อกัน
ไปถึงที่งามวงวานสามสิบแล้วไปเจอน้องจริง
ไปคุยกับคนที่อุ้มน้องไป
คนที่อุ้มน้องไปบอกว่าตอนผมเจอแร็คคูณเนี่ย
ผมก็ไม่เห็นแผลอะไรนะครับ
ผมก็เอาไปฝากพี่ชายผมเลี้ยงไว้
มันเกาะอยู่ใต้สะพานข้ามแยกพงเพชรคุณผู้ชม
นี่ไง แต่มันก็มีประเด็นนิดหน่อยนะคะ
ว่าตอนที่แบบพอเจอแล้วเนี่ยเขาก็เอาไปไปฝากพี่ชายที่บอก

หลังจากนั้นก็มีการตามหามันสื่อสารเข้าใจไม่ตรงกัน

สุดท้ายตำรวจกับนักข่าวช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องนี้
ใช่จนจบลงด้วยดีนะครับ
เพราะว่าคนที่เขาเลี้ยงดูเจ้าเอ็ดเบิร์ตไว้
เขาก็ส่งคืนเจ้าของให้นะครับ
เจ้าของก็บอกโอ้โหตอนที่เจ้าเอ็ดเวิร์ดมาเจอพวกฉันนะ

ไม่รู้ดีใจของแร็คคูณมันยังไงนะ

ตาเป็นประกายแล้วก็จุ๊บเจ้าของใหญ่เลยนะฮะ
แล้วทีนี้เจ้าของก็ต้องเลี้ยงกันไว้นะครับ
เอาฟังเสียงทางเจ้าของ หน่อยเจ้าของ

ที่กำลังจะส่งเจ้าเอ็ดเวิร์ดให้กับลูกค้านะฮะ ค่ะ

หลังจากได้น้องและคุณกลับมาแล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากครับแล้วก็โล่งไปหนึ่งป
เพราะว่าพอได้เจอน้องแล้วน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย

อ่า ซอย วงวานสามสิบค่ะ
พอดีว่ามีผู้หวังดีเนาะเขาก็โทรมาแจ้งกับทางเราว่า
พบเห็นน้องว่ามีผู้ชายอุ้มน้องเข้าไปในซอย
งามวงวานสามสิบแล้วก็เลยประสานเรื่องต่อค่ะ
แล้วก็ไปที่งามวงวานสามสิบเมื่อวาน
ใช่ค่ะก็เลยได้ไปเจอน้อง
ก็คือไปไปคุยกับคนที่เป็นคนอุ้มน้องไป

จะส่งให้ปลายทางคือโรงเรียนแถวบางบัวทอง

แล้วไปเจอตอนแรกอยู่ตรงสะพานข้ามแยกพงเพชร

เนี่ยฮะตอนที่ไปเจอกันแต่อย่างที่บอกไปตอนที่ไปเจอแล้วไปคุยกับคน
ที่พบเจอก็เกิดมีการโต้เถียงกันเล็กน้อย

ก็เป็นคลิปของการโต้เถียงกันเล็กน้อยเนี่ย
บอกว่าเรามารับเจ้าเอสเวิร์ดคืนนะ

แต่สุดท้ายนะก็เข้าใจกัน

ผู้พบเห็นก็ได้ให้เงินรางวัลไปนะ
จำนวน หนึ่งหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้เอ็ดเวิร์ดเอ้ยอย่าหายไปกลางทางอีกนะ
เดี๋ยวพาไปส่งกับเจ้าของตัวจริงเขา

ตัวใหญ่เหมือนกันเนอะโอ้โหแต่สีขาวขาวจั๊วเลยนะฮะ